สัญจรทั่วอาทิตย์ ไปกับตลอดข่าวค่ะ เกาะติดทั่วไทย
การโซโลกีต้าของน้องเขานะคะ
น้องลูกหวายถามก่อนอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดขวบ สิบเจ็ดปีก็ได้
ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย
ยืนตรงนี้ดีแล้วเดี๋ยวฉันอยู่ตรงกลางเอง

และอีกอย่างคือตัดสินใจเล่นแบบกีต้าร็อกแบบลิดกีต้าแบบนี้

เขาเรียกว่าเป็นการเล่นแบบกีต้าฮีโร่ค่ะ

ยิ่งสไตล์ของเราเนี่ยเด็กอย่างเราเนี่ยมันฝึกมานานแค่น้อยมากน้อยแค่ไหน
ปีเหรอคะ ห้าปีเล่นได้ขนาดนี้เลยนะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเล่นแบบมืออาชีพเลยนะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียนอยู่ที่นวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสองค่ะ
และที่สำคัญคือห้าปีแห่งการฝึกซ้อมของน้องเขาเนี่ย

มีรางวัลอะไรบ้าง ได้รางวัลอะไรมาบ้างคะ?
ก็อย่างรางวัลแรกที่หนูภูมิใจก็คือรางวัลการประกวดแต่งเพลงเกี่ยวกับแม่ค่ะ
ที่ได้รางวัลมาจากพระเทพค่ะ ไปรับกับมือท่านเลยในวังค่ะ
ปีที่แล้วก็เป็นรางวัลประกวดดนตรีระดับมัธยมค่ะของทั้งประเทศเลย
ก็ได้รางวัลชนะเลิศมาค่ะ
แน่นอนมากแล้วก็มีผลงงผลงานในยูทงยูทูปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในจอด้านข้าง
ใช่ค่ะ เป็นกีตาร์โซโล่ค่ะในวง
ชื่อวงนี่เหมือนมีคนโทรเรียกเลย เหมือนจะได้ยิน

ชื่อวงไส้ติ่งแล้วน้องเขาบอกที่มาที่ไป
ไส้ติ่งแตกไงไส้ติ่ง แตก วง แตก

ก็เพราะว่าวงที่ชื่อไส้ติ่งค่ะนักร้องเก่าเขาได้ออกไปอยู่กับค่าย
ก็เลยเหมือนไส้ติ่งแตกก็เลยเรียกรถพยาบาลมา

น่าจะชื่อวงว่าปอเต็กตึง

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองจัดมาสักเพลงหนึ่ง
แล้วให้น้องใบตองดูดิว่าจะร้องได้ไหม

มือปืนจัดมา มือปืนค่ะ ต้องขอภาพโพกหัว
อันนี้เพื่อชีวิตนิดนึง จัดมาเลย อ๋อ
ประมาณนี้เป็นไง เสียงแล้วมันฟันมัน นี่เป็นแบบเขาเรียกโซโล่ใช่ไหม โซโล่กีตาร์สั้น ใช่
นี่ถ้าจัดมาทั้งเพลงนี้น้องใบตองร้องเลยนะเนี่ย
ร้องเลยร้องยังไงอะเพลง
นี่ไง ฝากตัวรับใช้นาย เป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย อะ ไหนไหนร้องให้ฟังหน่อยเพลง
โอเคไปต่อมีอีกเพลงนึงเดี๋ยวน้องเขาจะโชว์อีกหนึ่งเพลงนะคะ
ใช่ทำไมถึงถึงเริ่มจากแบบการเล่นเพลงสากลคะ
เพราะว่าหนูหนูชอบวงนี้ส่วนตัวค่ะครับ

กีตาร์นี้ก็เป็นกีตาร์แบบที่มือโซโล่เขาใช้

ตอนพี่อยู่มหนึ่งเนี่ยโดดหนังยางนะลูก

เชื่อว่าน้องเขาก็โดดหนังยางมาก่อนแต่ก็ก่อนมาเล่น
ใจเล่นกีต้าแล้วเป็นกีต้าไฟฟ้า
ซึ่งแบบผู้หญิงน้อยมากนะที่จะสนใจแบบนี้

ก็ก็เห็นคุณพ่อเล่นแต่เด็กอะค่ะ
แล้วทีนี้พอพ่อเป็นครูที่โรงเรียนด้วย
หนู ก็เลยได้เข้าไปดูที่โรงเรียนพี่ๆเขาเล่นกันครับ
หนูเห็นว่าแบบมันเท่ดีแล้วก็ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงเล่นนะคะ

ใช่ค่ะ ก็เลยจริงจังขึ้นเรื่อยๆ อื

พร้อมไหมคะ พร้อมนะ จัดไป พร้อมค่ะ จัดมาเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป

เดี๋ยวถามนิดนึงฝากอีกนิดนึงคือสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นกีต้ากีต้าไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ
จุดที่เราแบบสนใจแล้วหันมาฝึกฝนอย่างนี้ฝากไปถึงน้องๆหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆที่เขาสนใจอยากจะฝึกแบบเราหน่อย
ก็ถ้าเราอยากจะตั้งใจฝึกก็ แบ่งเวลาดีๆ ค่ะในหนึ่งวันอย่าง ค่ะ
เช่นหนูก็ฝึกวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันนะคะ แบบหลังเลิกเรียนปุ๊บหนูก็จะฝึกทุกๆวันค่ะใช่

นี่ก็เป็นการแบ่งเวลาในการเรียนแล้วก็การฝึกซ้อมนะครับ
เราจะเอาดีอะไรสักอย่างมันก็ต้องใช้การฝึกฝนแหละ
ผมว่ามันเป็นเรื่องการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย

ดีกว่าไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันไร้ประโยชน์ไร้สาระนะ
อย่างนี้จะมีใครติดตามผลงานได้จากไหนบ้างคะ
ชื่อว่าชาติชายชาญกลค่ะ ครับ
ก็ชื่อว่าปลายฟ้าชาญกลค่ะเป็นภาษาอังกฤษ

หรือถ้าอยากจะติดตามไปดูน้องเขาเล่นสดก็บอกว่าวันที่

มภาพันธ์นี้ค่ะ ก็ที่โรงเรียนของหนูเองค่ะ อืม
อ๋อเดี๋ยวจะมีเล่นโชว์ที่โรงเรียน ใช่ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตทุกๆปีก็จะมีค่ะ อืม
เป็นฟรีคอนเสิร์ตประจำปี เข้าไปดูได้แต่ว่าไม่รู้ว่า ใช่ค่ะ ไม่เก็บค่ะ
จะเปิดประตูให้เข้าหรือเปล่าเท่านั้นเอง เอา ครับผม

ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาพูดคุยกับน้องด้วยนะคะ